เพราะว่าเมื่อวานนี้เรียกน้ำย่อยกันก่อนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่เพิ่งปล่อยออกมายั่วแฟนนะ
ก่อนจะปล่อยพีรีลีสในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
ครั้งนี้สี่สาวเข้ามากันแบบสี่ลุคสี่สไตล์นะคะ
แบ่งคาแรคเตอร์กันแบบชัดเจนเลยแต่ต้องบอกเลยว่าเปรี้ยวแซ่บซ่าทุกคน
เพราะว่าถูกแซวว่าอ้าวเธอโดนกันซีน
เพราะดูดิผมสีฟ้าของเธอมันปิดหน้าปิดตาจนมองไม่เห็นเอกลักษณ์อะไรเลยนะคะ
งานนี้ชาวทวิตก็เลยเอาภาพไปต่อยอดมโนคอนเซ็ปต์กันก่อนว่า
เอ๊ะภาพเนี่ยเทียบชัดเลยว่าสี่สาวเนี่ยน่าจะมาในคอนเซ็ปต์ที่แบบคลาสสิกมากๆ
ก็คือดินน้ำลมไฟเออใช่หรือเปล่าก็คาดเดากันไป
แต่ต้องบอกแบบนี้ก็ปล่อยให้ชาวเน็ตเดากันไว้ไม่นานนะคะ
เพราะว่าล่าสุดวันนี้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์โปรโมตตัวเต็มแบบเห็นหน้าชัดๆแบบนี้กันไปแล้ว
ซึ่งก็แหมไม่เกินความคาดหมายนะคะ
ชื่อของซิงเกิล Comeback นี้ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตามระเบียบจ้า
ไปส่องเทรนด์ทวิตเล่นคุณผู้ชม
นอกจากแฮชแท็กแบ็คพิ้งจะติดเทรนด์ไปแล้วใช่ไหม
เมื่อวานนี้มาแรงมากก็คืออีกหนึ่งแฮสแท็ก
ลอลอซอเอ็มโป๊ะแตก
ลิซ่าโป๊แตกนั่นเอง

ชาวเน็ตเขาก็เลยแคปเร็วก็เลยกลายเป็นว่า
เป็นเรื่องแซวกันสนั่นโซเชียลว่าอ้าวลิซ่าโป๊ะแตกปล่อยออกมาก่อนซะอย่างนั้น
ก็เลยได้เห็นลุคแซ่บของลิซ่าในสอบผมแดง
แต่เป็นการโป๊แตกที่แฟนๆแบบ ว่า รอคอยอยู่ น่า รักรอคอยใช่คุ้มนะ